ส่วนปฏิบัติการนะคะวันนี้ยังคงปูพรมค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ชุดนะคะประกอบด้วยทหารและเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน

ก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่ยังคงปิดอยู่นะคะ
ติดตามรายละเอียดภารกิจนี้เพิ่มเติมค่ะ
จากบรรยากาศสดนะคะคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

กองทัพภาคที่สามนั้นยังมีความหวัง
นะคะในการค้นหาพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
และกำลังพลอีกสี่ชีวิตนะคะ
ขณะที่ทางแม่ทัพภาคที่สามนั่นเองระบุว่า
วันนี้หากว่าไม่เจอนะคะ
พรุ่งนี้จะเดินทางมาที่นี่เพื่อทำการค้นหาด้วยตัวเองค่ะ
การค้นหาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกและกำลังพลทั้งห้าคน
ซึ่งสัญญาณขาดหายและขาดการติดต่อตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาค่ะ
แจ้งมายังวอลลุ่มนะคะว่าได้กลิ่นน้ำมันโชยตามลม
ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศนะคะ
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่นั้นจำกัดเป้าหมายให้แคบลงค่ะ
โดยได้เดินเท้านะคะเข้าไปยังบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบหก
ซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆกับสถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ
และสัญญาณโทรศัพท์มือถือของพลตรีนพพรเรือนจันทร์
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรนั้นขาดหายไปค่ะ
ซึ่งพิกัดดังกล่าวนั้นนะคะก็เป็นจุดที่เป็นจุดใหญ่
แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้มีเจ้าหน้าที่นั้นนะคะพิกัดแล้วก็จำกัดจุดนี้เข้าไปค้นหานะคะ
ซึ่งการขาดหายไปในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทางแม่ทัพภาคที่สามเองก็บอกว่ายังมีความหวังนะคะ
เนื่องจากว่ายังไม่มีใครได้ยินเสียงระเบิดหรือว่ายังไม่มีใครได้กลิ่นควันนะคะ
ในขณะเดียวกันนะคะก็บอกว่าพื้นที่ตรงจุดนี้
เป็นจุดที่มีป่าไม้สมบูรณ์หน้าผาสูงชัน
ซึ่ง เป็นห้วยลึกด้วย
ค่ะถ้าหากว่าต้องใช้การเดินเท้าค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลานานเลยทีเดียวนะคะ
จึงมีการแบ่งกำลังค้นหาออกเป็น สาม ชุดค่ะ
ชุดแรกนั้นเริ่มปฏิบัติการที่บริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
กิ่วแม่ปานนะคะ ที่จุดที่สองนั่นก็คือใกล้ๆกันค่ะ
ห่างจากจุดแรกนั้นหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ในจุดที่สามนั้นคือบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
บริเวณสถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศนะคะ
ซึ่งในแต่ละจุดนั้นก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินเท้าขั้นต่ำนะคะ สาม ชั่วโมงค่ะ
โดยพื้นที่การปูพรมนั้นเป็นระยะทางนะคะ สิบสอง ตารางกิโลเมตรค่ะ
ขณะที่นายพรเทพนะคะ เจริญสืบสกุล
ค่ะหัวหน้า อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั้นระบุนะคะว่า
ทุกชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นั้นนะคะจะมีอุทยานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั้น
คอยนำทางในการค้นหานะคะเพื่อที่จะจำกัดวงให้แคบลงค่ะ
แล้วก็สแกนในพื้นที่ที่เป็นจุดสงสัยนะคะ
นั่นก็คือบริเวณที่กิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ ต่อเนื่องยาวจนถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบหก ด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์ของพลตรีนุพรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ขณะที่พลโทสมศักดิ์นิลบรรเจิดกุลค่ะแม่ทัพภาคที่สามเองนะคะก็บอกว่า
การตั้งจุดปฏิบัติการทั้งทางอากาศและทางบก
เพื่อที่จะสนับสนุนภารกิจค้นหานะคะแล้วก็บอกว่า
กองทัพภาคที่สามรวมถึงกองกำลังนเรศวรนั้น
ยังมีความหวังที่จะเจอกำลังพลทั้งห้าคนด้วยนะคะ
ลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คาดว่า
ภายในค่ำนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มีปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนัก
หรือไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะที่จะเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคนั้นนะคะ
ก็จะทำการบินในค่ำคืนนี้ค่ะ
และที่สถานีรายงานอากาศของดอยอินทนนท์แห่งนี้นะคะ
อุปสรรคสำคัญของชุดปฏิบัติการค้นหานั่นก็คือ
ปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและอากาศที่หนาวจัดนะคะ
ในตอนนี้ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนที่เดินเท้าเข้าไป
เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วในตอนนี้นะคะต้องพักหยุดอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
เพื่อที่จะ พักก่อนแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเดินเท้าเข้าไปหา
ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ เราต้องจับตาดูเขาว่า
จุดพิกัดที่มีการจำกัดวงให้แคบลงนั้นจะใช่จุดที่ต้องสงสัยว่า
จะใช่จุดที่มีการพบเจอสัญญาณโทรศัพท์นั้นหรือไม่ด้วยนะคะ
การติดตามการค้นหา ห้ากำลังพลของกองทัพภาคที่สาม
และกองกำลังนเรศวรนั้นยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องค่ะ

รายงานสดจากดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ